ในช่วงปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ทีมชาติไทยค่ะ โดยเฉพาะฟุตบอล
ก็ถือว่าเป็นปีที่ซบเศร้าในแง่ของผลงาน
และก็อีกหนึ่งคำถามที่ได้รับคำตอบอย่างชัดเจนก็คือ
เราไม่ได้ผูกขาดการเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนค่ะ
ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึก อาเซียนคัพ
ซึ่งเป็นรายการที่แฟนคาดหวังมากที่สุด

แต่ว่าสุดท้ายก็ตกรอบรองชนะเลิศ
ด้วยการแพ้มาเลเซียตามกฎอเวโกค่ะ

ตามมาด้วยกระแสกดดันกุนซือมิลวานรายวัช
แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ก็ยังมีโปรแกรมสำคัญในศึกเอเชียนคัพ
ที่สมาคมขีดเส้นตายให้กับรายวัช
ว่าจะต้องพาทีมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ให้ได้
มีเช่นนั้นจะมีการยกเลิกสัญญาเกิดขึ้นค่ะ
ที่ตกรอบแรกทั้งในศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน
ด้วยการแพ้รวดทั้งเกาหลีเหนือญี่ปุ่นและปาเลสไตน์

จากนั้นในเอเชียนเกมก็ตกรอบแรกนะคะ

ทั้งๆที่ สี่ ปีที่แล้วคว้าอันดับที่สี่ ก็ ก็ทำให้โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะต้องพ้นจากตำแหน่งไปค่ะ
มาดูทีมชุดยูสิบเก้ากันบ้างนะคะภายใต้การคุมทัพของอิสระศรีทโรค่ะ
เกือบที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลไทยนะคะเมื่อผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชียด้วยการเก็บ สี่ คะแนน
ทั้งที่อยู่ในกลุ่ม of Death นะคะมีทั้งอิรักญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเหนือ
ส่วนในรอบ แปด ทีมสุดท้ายค่ะ ทีมไทยพลิกกลับมานำกาตาร์
สาม ประตูต่อ สอง แต่ว่ามาถูกตามตีเสมอจากฟรีคิกทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษ
และสุดท้ายต้านไม่ไหวค่ะก็แพ้ไปสามประตูต่อเจ็ด
แต่ก็นับได้ว่าเด็กชุดนี้มีแววขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตได้ค่ะ
ขณะที่ ยู สิบหก นะคะของโค้ชดาร์ทธงชัยรุ่งเรืองเลิศค่ะ
ก็พลาดการเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมของศึกชิงแชมป์เอเชียอย่างน่าเจ็บใจค่ะ
หลังจากออกสตาร์ทด้วยการแพ้ญี่ปุ่น สองประตูต่อห้า
ก่อนที่จะไปชนะมาเลเซียสี่ประตูต่อสอง
นัดสุดท้ายขอแค่เสมอกับทาจิกิสถานก็จะเข้าสู่รอบต่อไปได้แล้ว
แต่ทาจิกิสถานทำได้ดีกว่านะคะ
ขณะที่ทัพชาบาแก้วนะคะสร้างความสำเร็จแบบเป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุดในปีที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็เกือบที่จะชนะออสเตรเลียผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกชิงแชมป์เอเชียได้ด้วย
แต่ก็ยังถือว่าทัพชาบาแก้วทำผลงานได้น่าพอใจค่ะ
แม้ว่าต้นปีจะเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชีย
แล้วก็ป้องกันแชมป์อาเซียนคลับได้อีกหนึ่งสมัย
แต่ในปีหน้านะคะก็จะเป็นบททดสอบอย่างจริงจังค่ะ
เพราะว่ายังมีศึกชิงแชมป์เอเชียแล้วก็อาเซียน
ที่เป็นตัวชี้ชะตาการคว้าตั๋วไปฟุตซอลชิงแชมป์โลกอีกสมัยค่ะ